ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสี่กว่าค่ะ
ตุลาคมหน้าร้านขายน้ำท่อม

เขาบอกอยู่ดีมีวัยรุ่นหลายคนเลย
เอาปืนมาแล้วก็เหมือนมาทำร้ายเขา

คือคลิปมันอาจจะดูไม่ค่อยชัดนัก
เพราะว่าผู้เสียหายเขาแอบถ่ายเอาไว้

มารุมทำร้ายตีสี่ครึ่งยี่สิบสี่ตุลาคม

ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้เสียหายค่ะ
นายสิทธิชัยอายุยี่สิบหกปี
ก็นำหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนที่เกิดเหตุมาให้ดู
เป็นวัยรุ่นมากันสี่คนได้

ขี่รถจักรยานยนต์มาสองคัน
หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า

จอดหน้าร้านขายน้ำใบกระท่อม
วัยรุ่นคนหนึ่งลงมาจากรถจักรยาน

บอกอย่าขัดขืนนะอย่าต่อสู้นะ

ไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งมาก่อน

ผมอุตส่าห์เนี่ยนั่งขายน้ำใบกระท่อม
ขับรถมาสองคัน หมวกกันน็อก ใส่สี่คนเลยมีอาวุธครบมือเลยเอาปืนมาจ่อผมแล้วก็มีดแล้วก็มีระเบิด มาแล้วก็มาทำร้ายร่างกายผม มีทั้งปืนทั้งระเบิดทั้งมีดเลยเหรอ ใช่ครับเข้ามาเขาลงมาก็ถีบผมเลยต่อยผม แล้วเรา
เขาพูดอะไรบ้างไหม พูดเยอะพี่แล้วด่าหลายอย่างเลย อืม ครับ แล้วก่อนหน้านี้เคยมีทะเลาะอะไรกันไหมหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีพี่
เนี่ยผู้เสียหายบอกงงจริง
อยู่ดีก็โดนเอาปืนเจาะหัว
โดนทำร้ายโดนฉกเงินไปเฉย

หิ้งพระที่บ้านอยู่ดีก็ตกลงพื้น
พระพุทธรูปสององค์เสียนขาดเลย

ก่อนจะเกิดเรื่องแม่บอกสงสัยเหมือนเป็นลางเลย

สงสัยว่ากลุ่มที่มาทำร้ายลูกชาย

แบบมิดชิดปิดบังใบหน้าอำพรางตัวมาแบบ

คุณแม่ก็เลยบอกว่าสงสัย

ลูกชายที่ในจ้าง

จากการขายน้ำใบกระท่อม

มีการจ้างมาทำร้ายร่างกายกันหรือเปล่า

มันจะผลประโยชน์อะไรกันมากมายขนาดนั้นเชียวเหรอ

เร่งตามตัวคนร้ายและคนที่

จะได้เป็นเยี่ยงอย่างไม่กล้าก่อเหตุกับผู้บริสุทธิ์อีก